เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะ

บอกว่าตั้งแต่วันเกิดเธอตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นมา
เธอถูกลอตเตอรี่สามสี่งวดติดติดกัน

โอ้โหแล้วมีเรื่องเหลือเชื่อไปกว่านั้นค่ะ
วันก่อนค่ะล้วงกระเป๋าเสื้อไปนะคะปรากฏว่าไปเจอลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วลืมตรวจปรากฏว่าพอไปเช็คถูกรางวัลอีก

ส่วนเรื่องน้ำหนักนะคะที่ลดลงไปเกือบสิบกิโลเนี่ยไม่เกี่ยวกับเครียดเกี่ยวกับโควิดใดๆนะคะ
แต่เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอฮิตเล่นเซิร์ฟสเก็ตนั่นเองค่ะ
เธอบอกว่าเธอตะเวนไปเล่นหลายที่เลยนะคะต่างจังหวัดก็ไปก่อนที่โควิดจะระวงระบาดนี่แหละค่ะ
ตอนนี้นะคะติดอกติดใจมากแล้วก็ทำให้ผอม
ผอมมากกว่าการที่แบบว่าไปทานยงทานยาซะด้วยซ้ำนะเธอบอกแบบนี้ไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
ตัวที่เคยใส่ออกรายการมาใส่แล้วก็เอ๊ะ อะไรอยู่ในนี้ไปอยู่ออกมาเป็นลอตเตอรี่
ก็เป็นเลขหนึ่งเก้าแหละแต่ของของวันที่สามสิบธันวาก็ถูกสองตัวหนึ่งเก้าเหมือนกัน
สรุปแล้วเบสก็ได้ประมาณเกือบสิบใบอยู่นะ
ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่นี่แหละ เออเขาก็คงมันแบบเก็บกดจากเมื่อคืนที่แบบว่าเจอลอตเตอรี่แหละ
ก็พอฝันเสร็จก็ให้ซื้อเลขนี้สามตัวเลขนี้เลขนี้เลขนี้เลขนี้เลขนี้นะ
ตื่นเช้ามาก็จำได้ว่าเออเลขนี้สามตัวจำได้แม่นมาก
เพราะว่าใกล้เช้าได้เสิร์ฟสเก็ตมาพอดีก็เลยฝึก
พอฝึกได้ก็ไปถึงภูเก็ตเลยไปเรียนที่ภูเก็ต

ไปชั่งน้ำหนักดูเออน้ำหนักลงจริงด้วยแต่มันไม่รู้ตัวเลยตอนแรก
นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะหลายคนมองว่าบุโกะเนี่ยหุ่นแบบอวบหรือเปล่า
จะเล่นได้ไหมท้ายที่สุดเขาก็ท้าทายตัวเอง
ใช่แล้วก็เล่นแบบพริ้วเลย
ก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรก็ต้องพอ